ที่จะพาไปดูเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงนะในยุค ห้าจี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย
ใจกล้าหน้ามั่นไปเลยชอบใครเนี่ยอย่าไปอาย
บอกตรงโพ่งกันไปเลยเหมือนคลิปนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
กีดกันเฮาสองปากเมียมาอยู่กับน้องแต่งงานกับน้อง
มาใครจะเขินผู้หญิงจะเขินหรือผู้ชายจะเขิน

หนุ่มนี่ไม่กล้าสบตามองขึ้นมาเลยนะคะ
เขินอายสุดท้ายเดินเข้าตึกไปเลย
เจอการจีบแบบนี้ของสองสาวผู้จู่โจมจริงๆ
นะคะของสาวตึกตรงข้ามอยู่ฝั่งตรงข้าม
ร้องเพลงจีบแล้วเสียงเพราะร้องเพราะเลย

หลายคนอยากรู้จักเธอละเป็น ใครมาจากไหนเธอชื่ออะไร อืม
ชื่อน้องชมพู่นะคะเป็นสาวหนองคาย
ส่งเสียงร้องเพลงปะเมียจีบหนู

จริงเราฟังแล้วแบบเสียงสะกดเลยนะ

ชาวเน็ตก็เลยชื่นชมบอกร้องเพราะมากเลย

ถ้าเราเป็นผู้ชายเนี่ยนะเราหลงรักไปแล้ว
แต่ผู้บ่าวเสื้อเขียวเขาเขิน
กลัวกลัวความใจกล้าบ้าบินของสาวหรือเปล่าไม่รู้อะค่ะ

ไม่แน่หนุ่มเขาไปตั้งสติก่อนไปตั้งหลักก่อน
แล้วเขาก็อาจจะมาตอนเย็นอย่างที่เขาว่าเอาแก้วมาด้วย

ก็ชวนเขากินเบียร์ไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่

หลายคนบอกไม่แน่นะอาจจะเป็นแฟนกันจริงก็ได้

เออ บอได้หยอกบอกจากใจ